ข่าวต่อไปนี้ก็คืออุทาหรณ์คุณผู้ชม
คือจริงแล้วมันมีเหตุการณ์เรื่องของรถกระบะคันหนึ่ง

พอดีก็เลยเอามือถือขึ้นมาไลฟ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ยืนไลฟ์ได้เพียงสิบหกวินาที
รถกระบาดที่ขับมาไม่เห็น
ชนผู้ใหญ่บ้านตกลงไปทั้งคนทั้งรถ

คือภาพที่เห็นเนี่ยภาพจากกล้องมือถือที่ผู้ใหญ่บ้านไลฟ์อยู่

เรานับให้เห็นเลยว่ามันคือสิบหกวินาที

เราก็ว่าหวาดเสียวตื่นเต้นแล้วก็สลดหดหูแล้วนะ

แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เสียชีวิตเลย
คนที่ไลฟ์อยู่ก็เสียชีวิตเลย

ชื่อว่านายอัครชัยขันดาอายุห้าสิบห้าปีเขาก็ไลฟ์อยู่ได้เพียงสิบหกวินาที
สุดท้ายโดนชนข้างหลังแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวรถกระบาดพาลากลงคลองไป
เสียชีวิตเลยครับค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ที่บริเวณกมแปดแถวเลยปั๊มปรทบ้านเหล่านาดี
ถนนอุดรหนองบัวลำพูไปนะครับทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี้ย
รถกระบะฟอร์ดสีดำเนี่ยเขามีสองสามีภรรยาขับมาจะเข้าไปที่ตัวเมืองอุดรไปทำงาน
แต่ตอนที่เกิดเหตุฝนมันตกพอถึงจุดนี้รถมันทันไหลมันลื่นตกลงคลองไป
โชคดีทั้งสองสามีภรรยาเขาบาดเจ็บเล็กน้อยหลังจากนั้น ผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าอัครชัยเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการไปซื้อเนื้อวัวที่ตัวเมืองก็มาเห็นพอดีเออมันเกิดในท้องที่ตัวเอง
ก็เลยจอดรถข้างทางแล้วก็ยืนไลฟ์แป๊บเดียวครับสิบหกวินาที
กระบาดโตโยต้ามรีโวสีดำมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะแล้วน่าจะลื่นจากจุดเดียวกันกับรถกระบะคันแรกที่เขาประสบเหตุ
ถลายมาชนทั้งคนทั้งรถลากผู้ใหญ่บ้านไปกระเด็นตกลงไปเสียชีวิต
แล้วก็ไปเจอว่าในกระเป๋ากางเกงของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเงิน เก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท เงินอะไรอะคะ
นับไปนับมาเก้าหมื่นกว่าบาทคุณผู้ชมนะฮะทีนี้คนขับกระบาดที่ไปชนผู้ใหญ่บ้านว่ายังไง
คนขับกระบะชื่อว่าจิมระวงนามวงอายุสามสิบแปด
ผมบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ ผมมองไม่เห็นแต่แน่นอนคุณชนคนตาย
ในไลน์ก็เห็นชัดเจนว่าเขาอยู่ข้างทาง
คนขับกระบะคันนั้นต้องถูกดำเนินคดี
เรื่องของขับรถชนคนตายคุณผู้ชม
เสียอกเสียใจผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมมองไม่เห็นร้องไห้ร้องห่มเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุการณ์ที่เห็นญาติญาติมา
ญาติเดินทางมามาดูศพนะฮะ
ลูกสาวเอ่ยญาติเอ่ยก็มา
แล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชบำรุง
ที่บ้านปากโดมหมู่หนึ่งตะบนนิคมสงเคราะห์

ค่ะทีนี้หลังจากที่สูญเสียผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
ก็ต้องไปสอบถามภรรยาของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ชื่อว่านางจิดาภาขันดาเล่าให้ฟังแบบนี้

ก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม วันอยู่คุณเป็นไหม
ขนลุกขนลุกแบบไม่รู้สาเหตุ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นพี่ชายของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ที่ป่วยติดเตียงฝันค่ะ
ฝันว่ามีผู้ชายคนนึงมาขอจดชื่อผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านเองก็เขียนชื่อของผู้ใหญ่บ้านให้ไปด้วยนะ

พอตื่นมาเนี่ยเออภรรยาบอกว่าว่าจะเล่าให้ฟังแล้ว
ว่าพี่ชายฝันว่าไม่ค่อยดีฝันไม่ค่อยดี

ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านมาถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตก่อนนะคะ ลูกบ้านรู้จัก สองสามมือนี่ขนหัวลุกตลอดจ้ะ ลักษณะเป็นยังไงครับ บัวบ่มีจักเทียหัวตะมีสองสามมือมานี่แหละ ขนหัวลุกย้ำเว้นหรือย้ำขึ้นครับ ลักษณะขนหัวลุกลมพัด กลางเว้นจ้ะ ขนลุกขนหัวขนลุกหยาบหยาบนี่ละจ้ะบ่มีลมมีหยัง
มีแต่พี่ชายฝันพี่ชายฝันมื้อเช้านี่บ่ละคุยกันเพราะว่าพี่ชายนี่เป็นคนนอนติดเตียงคือบ่ละเว้ากัน เป็นเป็นลุงผู้ที่ตายนี่ล่ะแล้วฝันว่ามีคนมาจุดเอาซื้อเรา เออมันก็เป็นลางต่างๆ ที่ ที่พอนึกย้อนไปเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นเนอะแล้ว มันก็เกิดขึ้นจริง ใช่ ค่ะ อืม
ทีนี้คนเสื้อสีเหลืองเนี่ยเป็นลูกสาวคนโตของผู้ตาย
ชื่อว่าพรสวรรค์บอกว่าตัวเองเนี่ยหนูเนี่ยนะเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ปกติพ่อไม่เคยมาหาที่ร้านเลยแต่แปลกก่อนที่พ่อจะเสียชีวิต
จู่พ่อมาบอกว่าพ่ออยากเปลี่ยนเคสมือถือใหม่จังเลย
ลูกก็มาพ่อมาหาก็เปลี่ยนให้ก็นั่งกินข้าวพูดคุยกัน
แต่ไม่คิดว่าการที่พ่อไปในวันนั้นมันจะกลายเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน ค่ะ
จริงแล้วพ่อเป็นคนที่แบบผู้ใหญ่บ้านเนอะจิตอาสา
เห็นอะไรก็จะไปช่วยเขาไปไลฟ์ไปนู่นนี่ไปนั่นรายงานให้คนได้รู้ได้เห็นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ให้ลูกบ้านได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ของเขาบ้าง
แต่ไม่คิดว่าการจะลงพื้นที่ไปไลฟ์เหตุการณ์ที่รถชนรถคว่ำเนี่ย
ทำให้เขาโดนรถชนอีกทีหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตเลย
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ